กรณีที่วัยรุ่นรุมทำร้าย
แล้วก็ฆ่าชายพิการที่ร้านขนมปังจนเสียชีวิต
ล่าสุดค่ะทนายความในคดีก็เตรียมที่จะนำครอบครัวผู้เสียชีวิต
ไปขอความเป็นธรรมกับทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เนื่องจากกรณีที่ตำรวจทางสนโชคชัยเนี่ย
ไม่ฟ้องผู้ต้องหาฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
แล้วก็ทางตำรวจก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนั่นเองนะคะ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกชัยรบจุณวัฒน์ผู้กำกับการ

ถึงความคืบหน้ากรณีที่วัยรุ่นใช้มีดรุมทำร้าย
นายสมเกียรติศรีจันทร์ชายขาพิการอาชีพส่งขนมปังจนเสียชีวิตนะคะ
ล่าสุดตำรวจก็ได้สอบสวนพยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุ
รวมถึงตรวจวัตถุพยานทั้งหมดแล้ว
ขณะนี้ได้แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากับผู้ต้องหาทั้ง เจ็ด คนค่ะ
ส่วนที่ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
เนื่องจากขณะนี้นะคะอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน

โดยพนักงานสอบสวนก็จะรวบรวมหลักฐานทั้งหมด
และประชุมร่วมกับคณะทำงานเพื่อพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
ว่าจะมีความชัดเจนภายในสัปดาห์หน้า
พร้อมย้ำด้วยนะคะว่ายังไงก็ตาม
ตำรวจจะทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมา
และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
ส่วนทางด้านนายอนัญชัยชายเดช

ก็เปิดเผยนะคะว่าเตรียมนำครอบครัวนายสมเกียจ
เข้าร้องขอความเป็นธรรมต่อพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในวันจันทร์ที่จะถึงนี้
เวลา สิบ นาฬิกาค่ะ เนื่องจากเห็นว่าพยานหลักฐานทั้งหมด
ที่ได้รวบรวมและส่งให้ตำรวจเพียงพอ
ต่อการแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แต่ตำรวจนครบาลโชคชัยไม่ดำเนินการค่ะ ครับ